ถึงขั้นที่บอกว่าไปร้องตามหน่วยงานต่าง

เจ้าตัวเลยมาเลยค่ะแฉคลิปตลาดนัดเถื่อนแฝงบ่อนการพนัน

โอ้โหเอาคลิปมาแฉบอกว่าหน่วยงานหลับหูหลับตาอะไรหรือเปล่า
แล้วเจอคลิปแบบนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่สะดุ้งกันไหมคะเนี่ย
ในคลิปเนี่ยคุณโตโต้ปิยรัฐบอกแบบนี้ว่าลักษณะตลาดแห่งนี้เนี่ย
เปิดเป็นประจำสิบวันต่อเดือนก็จะอาศัยวันสำคัญต่างๆเนี่ย
โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนเนี่ยจะมีการแฝงกิจกรรมให้ละเล่นการพนัน
หลอกล่อหวานล้อมประชาชนในศูนย์เงินหลักแสนบาทจนกลายเป็นหนี้เลยนะคะ
ไปแจ้งหน่วยงานรัฐมาแล้วสามแห่งบอกว่าที่ไหนบ้าง
ตำรวจนครบาลบางนาสำนักงานเขตบางนา
แล้วเจ้าตัวบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่มีอะไรคืบหน้า
แจ้งศูนย์ดำรงธรรมก็ไม่มีการตอบรับกลับมา
เมื่อวานเจ้าตัวตั้งโต๊ะหน้าตลาดประกาศเตือนเองเลยค่ะ
ให้ระมัดระวังนะคะว่าตรงนี้แหละมีบ่อนการพนันข้างใน
เจ้าตัวบอกด้วยนะคิดว่าเรื่องนี้ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้มีอำนาจ
คนมีสีมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่แต่มาทำแบบนี้ไม่ได้
อยากถามไปถึงสำนักงานเขตบรรณาว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรค่ะ
เอามาแฉให้หน่วยงาน เขาเข้าไปดูนะฮะ ค่ะ ค่ะ